เด็กสิบหกผ่าไฟแดงชนคนตายฮะโพสต์ว่า
วดใบประกาศติดนักเทนนิสทีมชาติด้วยนะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
เป็นเยาวชนอายุสิบหกปีฮะกับเพื่อนสามคนเนี่ย
ขับมอเตอร์ไซค์ขับขับบีเอ็มด้วยนะบีเอ็มสีขาวเนี่ย
บีเอ็มผ่าไฟแดงเนี่ยพุ่งชนรถจักรยานยนต์
ยามาฮ่าฟีฟิลาโนสีแดงเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า โอ้
ดูดิ ยับไว้ อุ้ย
คือวันนี้นายธนพลแก้วมูลหรือเต้อายุยี่สิบสี่ปี
เป็นพนักงานจ้างเหมาดูแลระบบเครือข่ายโรงพยาบาล
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะฮะ บัณฑิตเกียรตินิยม อืม
วิศวกรรมโทรคมนาคม ขับมอเตอร์ไซค์มาเสียชีวิตคาที่เลย ค่ะ อืมอืม
คุณคิดดูสิจบเกียรตินิยม อีกแล้วอะนะฮะ คืออืม
ปรากฏว่าวันนี้ เด็กเขาก็บอกเลยว่าเด็กอายุสิบหก สิบหก
ไปชนบุคลากรของชาติวันนี้บุคลากรของชาติ เสียดายบุคลากรมากเลย
อันนี้มันที่เรียนข่าวเก่าแล้วที่มันไม่คืบหน้า ตั้งแต่ ถูกไม่คืบหน้า
ปีที่แล้วแล้วอะค่ะ มาเป็นเด็กสิบหกปรากฏวันนี้รายการของกระแสเขาเชิญ
ครอบครัวน้องเต้ น้องเต้เนี่ยมาออกมาผู้เสียชีวิตมาออกรายการอืม
มีการโฟนอินกับพ่อผู้ก่อเหตุเมื่อถามถึงยอดเงินนะฮะ
เรียกค่าเสียหายเนี่ยสองฝ่ายทราบตรงกันว่าอยู่ที่สิบห้าล้านอืม
นั้นแต่พ่อผู้ก่อเหตุกล่าวว่าไม่มีหนทางจะจะหามาเป็นก้อนได้หรอก

ปีที่แล้วแล้วค่ะที่ว่าตรงสี่แยกเขากำลังจะกลับบ้านอะ
คือล่าสุดวันนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากไปออกโหนกระแสตอนนั้นนะครับ
ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยได้โพสต์ไอจีสตอรี่เป็นภาพใบประกาศ
ศนียบัตรระบุว่าผ่านการเป็น ผ่านเป็นเอาง่ายเป็นนักกีฬาแล้วอะ

เป็นนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติแล้ว
อืม
คือตอนนั้นคือเอาไงทำไมยังไม่ไปรับผิดชอบให้พ่อแม่เขาอีก
แล้วทำไมวันนี้เป็นนักเทนนิสเยาวชนทีมชาติโดย
กล่าวเนี่ยก็มาเผยแพร่ใน Twitter ระบุว่ามึงใช้ชีวิตปกติยังไม่พอสมาคมเทนนิสยังให้ค่าฆาตกรอย่างมึงอยู่อีกเหรอมันหาคนที่เก่งไม่ทำตัวขยะแบบมึงไม่ได้แล้วเหรอ

เขาว่าอย่างนั้นแล้วที่ผ่านมาเนี่ยกูก็ไม่เคยเห็นบทลงโทษใด
หรือสิ่งใดที่มีหยิบยื่นเข้าไปช่วยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตเลย
คือเอาง่ายเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนานแล้ว
ประมาณสักปีที่แล้วไปปลายปีเป็นกระแสสังคม
ชนเขาแต่ยังไม่ชดใช้ค่าเสียหายเลย
แต่วันนี้ปรากฏว่าผู้ที่ก่อเหตุวันนี้เป็นนักเทนนิสทีมชาติแล้ว

มันก็เลยเกิดกระแสสังคมอะไรเกิดขึ้น
คือจริงถ้าถ้าดูในกระแสโซเชียลค่ะ
เขาก็มีคนที่ตามเรื่องนี้อยู่ตลอดตลอดเหมือนกันว่า
เรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วมีการชดใช้มีการชดเชยอะไรยังไงแล้วหรือยัง
มันก็ยังเงียบหายอยู่จนกระทั่งคือวันนี้พอมันเกิดเป็นประเด็นนี้ขึ้นมา
เพราะอย่างที่บอกมันมีคนตามดูชีวิตของคนนี้ว่า

ทำให้คนคนนึงต้องจบชีวิตลงโดยที่มันไม่สมควรอะอืม

คนเลยมองว่าในขณะที่ประเด็นเรื่องของ
คืออันนี้พูดยากเหมือนกันนะในในแง่ของคนคนที่อยู่เนี่ย
เขาใช้ชีวิตของเขาไปแต่ในขณะเดียวกันคือ
มองว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยออกมาเยียวยา
แล้วก็แบบทำทุกอย่างตามขั้นตอนที่เขาควรต้องรับผิด
คือเขาบอกอายุอายุของเด็กคนนี้
จริงแล้วก็คือพ่อแม่เขาจะทำงานเพื่อส่งลูกเรียนว่า
หวังจะเป็นอนาคตอยู่ที่สิบห้าล้านโอเคละ
ครอบครัวของผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาหาไม่ทันหรอกสิบห้าล้านเงินก้อนอะ
แต่ก็อย่างน้อยก็เหมือนกับแม่แตงโมเห็นไหม

ต้องไหม ไม่แต่คนที่เขาชนตายนั่นน่ะพ่อแม่ก็ทำงานส่งเสียเลี้ยงดู

แล้วเขาจบปริญญาโทแล้วเขายังทำประโยชน์

ยังไม่สามารถเอาผิดเยาวชนกลุ่มนี้ได้อีกหรอ
หรือการที่ยังต้องให้โอกาสผู้ต้องหาเนี่ย

แต่ปรากฏว่าวันนี้เป็นนักกีฬาทีมชาติ
ทั้งที่มีเด็กหลายคนวันนี้
น่าจะได้โอกาสตรงนี้มากกว่าไหม

คือมันก็ต้องออกมาชี้แจงว่าคุณได้รับโทษหรือยังได้รับ
คนเสียชีวิตเนี่ยคุณรับโทษตรงนั้นไปถึงไหนยังไงแบบไหนแล้ว
คือถามว่าคนที่เคยทำผิดพลาด
คุณจะมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตไหมมี
คุณสามารถใช้ชีวิตต่อได้คุณจะเป็นนักกีฬาเทนนิสก็ได้
แต่คุณต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำก่อน สิ่งที่ทำก่อน
รับผิดชอบตรงนี้ก่อนว่าคุณทำทุกอย่างเนี่ย ชดใช้ให้เขาแล้วหรือยัง
ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตต่อคุณมี
แต่คุณต้องชดใช้คนที่สูญเสียก่อน
คนก็เลยทวงถามประเด็นนี้มากกว่าแล้วตกลงคุณทำอะไรอยู่

ลูกเขาทั้งคนและความหวังของเขาทั้งชีวิต
ชีวิตคนอะเอาจริง
อย่างน้อยก็ต้องชดใช้เขาเนาะเออเนาะ
มันควรหาเงินสิบห้าล้านมันหาไม่เป็นก้อนหรอก
แต่อย่างน้อยแสดงความความเสียใจเขา หน่อยหรือชดใช้เขา หน่อย่ คือทำใช ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา